คุณผู้ชมครับ ห้าถึงเก้า ยาวๆไปฝนตก
ฝนตกแล้วน้ำมันต้องท่วมขังรอการระบายอย่างแน่นอน
คนที่ขับรถคุณที่อยู่บนบนรถเนี่ยนะ
คุณอย่าทำแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเขาเรียกอะไร
ไม่ระวังหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
โอ้โหพี่ ไม่ชะลอเลยเหรอ โอ้โห
ไม่ชะลอไม่เท่าไหร่แล้วดูความเร็วที่ขับมา ค่ะ
ก็เข้าใจเลยว่าพี่รถเล็กน้ำมันท่วมนะ
แต่พี่ทำแบบนี้พี่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม
ผมกล้าพูดได้เลยนะครับดูสิ
ซัดเอาน่ะคุณลุงท่านนั้นน่ะโอ้โห นะครับ
เดินเบี้ยวไปเลยอะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
รถเก๋งขับรถฝ่าน้ำท่วมเกิดลูกใหญ่ของคลื่น

คลิปนี้เกิดขึ้นในซอยเทียนทะเล ยี่สิบหก เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
เมื่อวานนี้ฝนตกหนักแล้วเข้าใจน้ำท่วมขังซอยแล้วเข้าใจน้ำสูงก็ยิ่งเข้าใจน้ำนู่น
ดูดิจะถึงหัวเข่าอยู่แล้วนะฮะ
รถยนต์หลายคันก็ไม่กล้าขับผ่านเพราะกลัวรถมันจะดับ
น้ำมันจะไหลย้อนเข้าเครื่องใช่ไหม
ก็ต้องใช้ความเร็วนะครับ
แต่อันนี้คุณไม่ต้องใช้ความเร็วระดับนี้ก็ได้

คุณเดินเครื่องให้สม่ำเสมอเบาตื๊ดไป
ก็ผ่านแล้วไม่ต้องขับแรงขนาดนี้

โอ้โหลงมาเดินบ้างดิ

ก็คือบอกว่าฉันอยากจะกำก้อนหินรอเลยคนแบบนี้นะครับ
ก็เอาล่ะรู้สึกได้แต่ก็อย่าไปทำแบบนี้ก็แล้วกัน
พวกนี้เกินไปจริงควรมีจิตสำนึกขับเบาบ้าง
นี่อยากจะไปอย่างเดียวนะครับ
บางคนมีเข้ามาแสดงความเห็นบอกว่า

ใช่ใช่อันนี้พูดถึงกฎหมายใหม่วันนี้ เออ

ขับรถเหยียบน้ำกระเซ็นใส่คนอื่น
มีโทษจำคุกโอ้ยถึงจำคุก

๓เดือนแล้วปรับไม่เกิน๒๐๐๑๐๐บาท
ใช่ ค่ะ หนึ่งหมื่นบาทนี่คือสูงสุดนะ หรือทั้งจำทั้งปรับนะ
ฝนตกบ่อยน้ำรอการระบายนะครับ
ค่ะ ก็อย่าทำแบบนี้นึกถึงคนอื่นเขาบ้าง

คือถือว่าขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น